พาไปไหว้หลวงพ่อวัดดังในจังหวัดสมุทรสงครามหน่อย
เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยไปขออะไรแล้วก็มักจะสมหวังสมปรารถนาค่ะ
เล็กๆในการมาขอพรหลวงพ่อดำวัดค่ายบางกุ้งนะคะ
จะมาปิดทองที่วัดสังกระจาย
ปิดทองลูกนิมิตด้านซ้าย ปิดทองลูกนิมิตด้านขวา

เราจะเห็นนี่เลยคาถาเงินล้านท่องไปเลยค่ะเก้าจบจากนั้นเราก็จะเดินวนท่านนะคะ ขึ้นซ้ายลงขวา ลงทั้งหมดสามรอบแล้วก็อธิษฐาน

ด้วยนะคะ โอ้โห สาธุ

งั้นดิฉันไม่อธิบายแล้วนะ ไม่ได้
คุณต้องบอกหน่อยแต่ผมแค่ชื่นชมคลิปเขาว่าเขาทำดี
ละเอียดมากนะคะก็อย่างที่เขาบอกนะ
นี่คือบรรยากาศภายในวัดบางกุ้ง
อยู่ที่ตำบลบางกุ้งอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ

บางคนเคยไปบางคนไม่เคยไปเดี๋ยวเล่าสู่กันฟัง
วัดแห่งนี้เป็นวัดดังที่สาธุชนทั้งในทั้งนอกพื้นที่เนี่ยเขาให้ความเคารพนับถือศรัทธามาก
เนื่องจากว่าภายในวัดแห่งนี้มีองค์หลวงพ่อนินมณีหรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในชื่อหลวงพ่อดำนี่แหละค่ะ
ประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์ที่ถูกรากของต้นโพปกคลุมไปทั่วทั้งโบสถ์เลย
ชาวบ้านเขาบอกว่าหลวงพ่อดำมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากเนื่องจากว่ามีคนเคยมากราบไหว้มาขอพร
ขอโชคขอลาบขอเงินขอทองส่วนใหญ่มักจะสมหวังสมปรารถนากันไป
เช่นเดียวกับสาวติ๊กต๊อกเกอร์ท่านนี้ ครับ
เธอก็เคยมากราบไหว้ที่นี่แล้วและเธอบอกว่าก็ได้ตามที่ขอมาแล้วด้วย
เธอก็เลยแนะนำแบบนี้ว่าเมื่อมาถึงนะคะให้ไปปิดทองพระและลูกนิมิตที่อยู่ภายนอกโบสถ์ก่อน
จากนั้นค่อยเข้าไปไหว้หลวงพ่อดำนะคะแล้วเราจะต้องท่องคาถาเงินล้าน
เห็นไหมคะพระคาถาเงินล้านมีอยู่หรือว่าเดี๋ยวนี้เสิร์ชตามอินเตอร์เน็ตได้เลย
ท่องคาถาเงินล้านที่อยู่หน้าหลวงพ่อตอนที่กราบไหว้ท่าน
จากนั้นก็เดินวนรอบหลวงพ่อนะคะจากซ้ายไปขวาจำนวนสามรอบ
ระหว่างเดินท่องท่องสิ่งที่เราจะขอเหมือนอธิษฐานไปด้วยค่ะ
ขอพรไปด้วยท่องไปสามรอบและกลับมาปั๊บ
ต้องตั้งใจทำมาหากินด้วยนะไม่ใช่กลับมานอนขอพรแล้ว
ไม่ได้ โอ้มันไม่มาแล้วของดีนะ ใช่ถ้าเกิดคุณขอเรื่องหน้าที่
การงานความสมหวังสำเร็จก็ต้องลงมือทำด้วย
แล้วสิ่งที่ท่านขอไว้เนี่ยจะหนุนนำให้ท่านอาจจะประสบความสำเร็จ
ตามสิ่งที่ขอก็ได้นะคะเรื่องแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
จริงแล้วเนี่ยการไปขอพรพระบางทีเราอาจจะไม่ได้ขอเพื่อให้ประธาน
แต่ขอเพื่อให้มีกำลังใจมากขึ้นก็ได้เหมือนกันเนาะ
คุณมินิดอทอาร์ตี้ค่ะ